ไปเริ่มต้นที่เหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
เกิดเหตุไฟไปไหม้ย่านะครับที่ซอยพระยาสุเรนสามสิบห้าแถวครองสาวากรุงเทพมหานคร
แล้วก็ลามไปติดที่อู่ซ่อมรถไปเจอถังแก๊ส
มันก็เลยระเบิดขึ้นมาตูมใหญ่เสียงดังสนั่นวันไหว
แล้วก็ทำให้รถยนต์ในอู่นี้ถูกเพลิงไหม้เสียหายไปสี่คันด้วยครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงเพื่อไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างมากขึ้น
เพราะว่าแถบนี้นะมีทั้งบ้านเรือนของประชาชนร้านค้าต่างอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ
แล้วก็มีบ้านพักของนายวิชาญมีชัยนันอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย

จากคำให้การของชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า

แล้วก็ลุกลามไปเรื่อยขยายวงกว้างมากขึ้น
จนไปถึงอู่ซ่อมรถแล้วก็ทำสีรถที่ตั้งอยู่ริมถนน
แล้วในอู่นี้มันก็มีถังแก๊ส

แล้วไฟก็ยิ่งลามไหม้หนักขึ้นหนักขึ้น
ไปเผารถยนต์ที่จอดรอซ่อมในอู่เนี่ยสี่คันนะ
เสียหายทั้งหมดเลยสี่คัน
จากนั้นก็ยังมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นช่วง
แล้วก็ต้องใช้เวลากว่าสองชั่วโมงเพลิงจึงสงบ
แล้วก็อยู่ในวงจำกัดไม่ลามไปร้านใกล้เคียง
เพราะว่าข้างก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ผู้กำกับโรงพักคันนายาวก็นำกำลังตำรวจ
แล้วก็อาสาไปคอยช่วยเหลือเรื่องของการอำนวยความสะดวก
เนื่องจากว่าบริเวณตรงนี้พอมีเพลิงไหม้มันก็มีกลุ่มควันหนามากเลย
ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง
แล้วก็ให้สัมภาษณ์สั้นบอกว่าน่าจะเกิดจาก เรื่องสาเหตุอะไรเนี่ย
ต้องรอให้พิสูจน์หลักฐานเสร็จซะก่อนนะ
แล้วก็จะมีการแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดจากเรื่องของ
ไฟไหม้เพราะอากาศร้อนหรือว่ามันเกิดจากฝีมือของมนุษย์
ทำให้มันเพลิงไหม้แล้วก็ลามไปติดบ้านบริเวณของคนอื่นเขา
แล้วก็เกิดความเสียหายมากขนาดนี้นะครับ